หลังจากการโหวตนายกรัฐมนตรีเมื่อวาน

โอ้โหแก้เกมกันแบบว่าจะต้องแก้รัฐธรรมนูลกันเลยคุณผู้ชมครับ

วันนี้พักเก้าไกลยื่นร่างกฎหมายแก้ไขมาตรา สองเจ็ดสอง สองร้อยเจ็ดสิบสอง นี่แหละครับ ค่ะ
จะยกเลิกนะ อยากจะปิดสวิตช์ตัวเองบางส่วนใช่ไหมที่เคยพูดนะครับ
พักเก้าไกลบอกว่าเดี๋ยวช่วยนะ
จะแก้มาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง เลยยกเลิกอำนาจสวในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี
ยื่นแล้วต่อประธานสภาผู้แทนราษฎรครับ
วันนี้ที่ยืนเรียงหน้ากันอยู่นี่คือสมาชิกพรรคก้าวไกลคุณผู้ชมนะครับ
ช่วงนี้คงต้องมายืนแบบนี้บ่อยนะครับเขามาแสดงจุดยืนฮะนะครับ
จะยื่นร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ต่อนายวันมูฮัมหมัดนอมัทาประธานสภาผู้แทนราษฎร
โดยบอกว่านะครับสวจำนวนมากแสดงออกอย่างชัดเจนว่า
ไม่ประสงค์จะใช้สิทธิโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีเมื่อวานนี้นะครับ
เพราะจริงแล้วเป็นเรื่องของสอสอแต่รัฐธรรมนูลก็กำหนดเอาไว้ไงนะครับ
ที่โหวตไม่เห็นชอบก็มีที่บอกงดออกเสียงก็เยอะ
ซึ่งเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์นะครับเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในวงกว้าง
ในสังคมในหมู่ประชาชนนะครับ พรรคก้าวไกลก็อยากจะเสนอทางออกนี้
ซึ่งคุณผู้ชมครับจริงมันไม่ใช่เรื่องใหม่

เคยมีการยื่นแก้ไขมาแล้ว

แต่มันยังไม่เคยสำเร็จครับคุณผู้ชม

ใช่นี่เป็นบรรยากาศวันนี้นะคะที่ไปยื่นนะคะ

ก็ถือว่าเป็นการแก้เกมหลักของพักเก้าไกล
ลองฟังเสียงช่วงที่ยื่นให้อาจารย์วันนอร์หน่อยฮะ
การประชุมรัฐสภาเมื่อวานนี้
ก็ปรากฏชัดนะครับว่า
มีสมาชิกวุฒิสภาจำนวนมาก
ได้งดออกเสียง
เป็นจำนวนถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าคน
แล้วก็ไม่มาประชุมอีกสี่สิบสามคน

ซึ่งหลายคนได้แสดงออกอย่างชัดเจน
ตนเองไม่ประสงค์
ที่จะใช้สิทธิ์ใช้อำนาจ
ทำหน้าที่ในการเลือกนายกรัฐมนตรีด้วย

เมื่อท่านวุฒิสมาชิก
จำนวนมากประสงค์เช่นนั้น
วุฒิสมาชิกจำนวนมาก

ก็จะนำไปสู่ทางตันทางการเมือง
เราพักเก้าไกรในฐานะสมาชิกรัฐสภา
ก็จะเสนอทางออก

ให้แก่ท่านสมาชิกวุฒิสภา

ด้วยความกระอักกระอ่วนใจ
หรือเหตุผลอื่นใดก็ตาม

เป็นการพยายามหาทางออก

ก่อนเมื่อคืนเพียงแต่ว่าเรายังตัดสินใจกันว่าเราจะยื่นหรือไม่เมื่อไหร่นะครับ
แล้วปรากฏว่าเราก็ได้ข้อสรุปเมื่อคืนว่า
เราควรจะยื่นเลยนะครับเนื่องจากว่า
เพื่อให้กระบวนการนี้ใช้เวลาให้สั้นที่สุดเท่าที่จะทำได้
นี่แหละค่ะ ก็นี่คือตอนที่ท่านประธานได้รับเอาไว้นะคะ ฮะ ครับ
ซึ่งจริงเนี่ยนะคะก็อย่างที่คุณชัยธวัฒน์บอกแหละ
เป็นการหาทางออกให้กับสว
ซึ่งเมื่อวานนี้ถ้าเราดูจากตัวเลขเนี่ยนะคะ
ก็ ไม่มาถึง สี่สิบสาม คนนะคะแล้วก็งดออกเสียงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า คน
แต่ว่าทั้งสองตัวเลขนี้มันมีนัยยะ
สำหรับการโหวตนายกรัฐมนตรีทั้งสิ้นนะคะ
ทีนี้พอมีการหยิบยกเนี่ยนะคะ
มาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง มาพูดถึงไปดูกันหน่อยค่ะคุณผู้ชม

และถ้าหากว่าจะแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรานี้

รัฐธรรมนูลแห่งราชอาณาจักรไทย
มาตราสองร้อยเจ็ดสิบสองเนี่ยระบุเอาไว้นะคะ

นับตั้งแต่วันที่มีรัฐสภาชุดแรกตามรัฐธรรมนูลนี้

ซึ่งสมควรได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี
ให้ดำเนินการตามมาตราหนึ่งร้อย
แต่การพิจารณาให้ความเห็นชอบตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า วรรคหนึ่ง
ให้กระทำในที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภา
และมติที่เห็นชอบการแต่งตั้งบุคคลใด
ให้เป็นนายกรัฐมนตรีตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า วรรคสาม
ต้องมีคะแนนเสียงมากกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกทั้งหมด
เท่าที่มีอยู่ของทั้งสองสภา
ก็คือภาพเมื่อวานนี้ที่เราเห็นนะคะทีนี้
พอมีการเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา
เพื่อตัดอำนาจสวในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี

ในรัฐธรรมนูลหกสิบเนี่ยผู้ที่มีสิทธิ์เสนอแก้ไขรัฐธรรมนูลได้
ก็คือคณะรัฐมนตรีนะคะสสหนึ่งในห้าหรือหนึ่งร้อยคนขึ้นไปเข้าชื่อกันนะคะ
หรือสสสวหนึ่งในห้าก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบคน
หรือประชาชนก็ได้เข้าชื่อกันตั้งแต่ ห้าหมื่น รายชื่อขึ้นไป
อันนี้คือคนที่มีสิทธิ์เสนอแก้ไขนะคะ
ส่วนขั้นตอนการพิจารณาเนี่ยนะคะ จะผ่านวาระแรกได้ต้องอาศัยเสียงอย่างน้อยกึ่งหนึ่ง
ของทั้งสองสภารวมกันก็คือ
แล้วก็ยังต้องอาศัยความเห็นชอบของสวอย่างน้อยหนึ่งในสามหรือสวแปดสิบสี่คนด้วย ครับ
วาระอันนั้นคือวาระแรกผ่านมาได้วาระที่สองต้องอาศัยเสียงอย่างน้อยกึ่งหนึ่ง
ของสองสภารวมกันก็สามร้อยเจ็ดสิบหกอีกนะคะ
ส่วนวาระที่สามต้องอาศัยเสียงอย่างน้อยกึ่งหนึ่ง
ของสองสภารวมกันก็คือ สามร้อยเจ็ดสิบหก อีกเช่นกัน
อันนี้ต้องมีเสียงสสฝ่ายค้านร้อยละยี่สิบและมีเสียงสวหนึ่งในสามหรือแปดสิบสี่คนรวมอยู่ด้วย ครับ
ก็จะเห็นว่าสามวาระไม่ง่ายเลยนะคะนี่ค่ะ
คุณผู้ชมครับวันนี้เป็นโอกาสดีฮะ
เป็นโอกาสดีเดี๋ยวเราจะได้คุยกับคนเคยยื่น
คนเคยยื่นขอแก้ไขมาตรา

อาจารย์สมชัยศรีสุธิยากรนะครับ
ปัจจุบันท่านเป็นผู้อำนวยการศูนย์วิจัยการเมือง
แล้วก็การพัฒนามหาวิทยาลัยรังสิต

ครับสวัสดีครับพิธีกรทั้งสองท่านครับ ค่ะ

ผมบอกถูกไหมฮะว่าอาจารย์เคยยื่นไป
ตอนนั้นเมื่อปีสักปีไหนนะฮะอาจารย์

ก็ประมาณประมาณนั้นแหละครับนะครับ

พาคนไปยื่นนำรายชื่อไปยื่นเพราะอะไรครับ
คือเราก็เห็นว่าปัญหามาตราสองเจ็ดสองเนี่ย
มันเป็นสิ่งที่ไม่เป็นไปตามหลักการของประชาธิปไตย
คือมันอยู่ในบทเฉพาะการให้สวนั้นเข้ามา
มีส่วนร่วมในการเลือกนายก

แล้วก็ผ่านระยะเวลาไปพอสมควรแล้วเนี่ย
เหตุผลความจำเป็นก็น่าจะไม่มีแล้วนะครับ
ก็เลยรวบรวมรายชื่อประชาชนครับ

สักเจ็ดหมื่นกว่าชื่อนะครับ ก็ไปยื่นนะครับหลายสิบลังทีเดียวนะครับไปยื่นกับทางสภา แล้วก็ต้องรอระยะเวลาพอสมควร
หลายเดือนยื่นแล้วก็เท่าที่จำได้น่าจะสักประมาณเกือบแปดเดือน
กว่าเขาที่จะเอาวาระของเราเข้าไปพิจารณานะครับ
ขั้นตอนเนี่ยตอนนั้นน่ะมันไปหยุดสุดติดขัดตรงไหนยังไงครับ
คือกระบวนการนี้มันก็จะเป็นตามที่เขียนไว้ในมาตรา สองร้อยห้าสิบหก ของรัฐธรรมนูญ
นะว่ามันจะต้องพินาทีละวาระวาระหนึ่งวาระสองวาระสาม
ค่ะ ของผมเนี่ยตั้งแต่วาระหนึ่งก็จอดแล้ว เพราะว่าในส่วนของสวนั้นเนี่ย
เขาก็ไม่ค่อยให้การสนับสนุนเท่าไหร่นักนะครับ
การอภิปรายในสภาเนี่ยมันเป็นการอภิปรายที่อาจจะ
ความจริงผมก็อภิปรายเรียบร้อยนะผมก็ถือว่าพยายามที่จะได้เหตุและผล
แต่ว่าฝั่งของสอสอที่เขาสนับสนุนร่างของผมเนี่ย
ก็อาจจะมีถ้อยคำที่อาจจะไปกระทบกระเทียบกับทางสวอยู่เยอะพอสมควร
นะครับก็เลยเป็นเหตุอ้างบอกว่านี่คุณจะมาขอให้ผมแยกเพื่อตัดอำนาจผมเนี่ย
คุณยังไม่มาพูดดีๆอีกอะไรประมาณแบบนั้นนะครับ
ก็เลยได้เสียงของทางสวมาช่วยสนับสนุนเพียงแค่ยี่สิบสามเสียง

วาระที่หนึ่งก็ตกไปแล้วครับเพราะว่าถ้าได้สวไม่ถึงแปดสิบสี่คน
ก็ตกไปในวาระที่หนึ่งนะครับ ค่ะ ครั้งนั้นเนี่ย
ครับแต่สวเขาก็ชมผมนะว่าผมพูดเรียบร้อย
อาจารย์ครั้งนั้นยังยากเลยแล้วแล้วครั้งนี้กระบวนการที่พรรคก้าวไกลเขา
เขานำเสนอมาแบบนี้แบบที่วันนี้ยื่นอาจารย์วันนอร์แบบนี้
มันจะเป็นไปได้หรือครับ คือขึ้นอยู่กับ เอ่อสิ่งที่จะเกิดขึ้นว่า
สวเนี่ยจะเห็นพ้องกับสิ่งที่ก้าวไกลเสนอหรือไม่นะครับ ค่ะ
ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าช่วงเวลาเปลี่ยนไปอาจจะเห็นท้องมากขึ้น
ช่วงนี้อาจจะอยากพลิกชีวิตตัวเองมากขึ้นก็เป็นไปได้ นะแต่ถ้าประเมินในเชิงการเมืองแล้วเนี่ย ครับ
การที่สวงดออกเสียงเนี่ย เอ่อแล้วบอกว่าอยากจะปิดชีวิตตัวเองเนี่ย
มันไม่ได้แปลความหมายอย่างนั้นตรงไปตรงมาหรอกครับ คือเขาไม่ต้องการ เลือกคุณพิธา อื มค่ะ
แต่เขาก็หาเหตุในการพูดให้ดูเรียกว่าไม่น่าเกลียดเกินไป
เรื่องนายกดังนั้นผมก็งดออกเสียงแต่ความจริงแล้วเนี่ย
ลึกเนี่ยผมว่าเขาอาจจะออกมาในทิศทางของการที่ไม่อยากจะเห็นชอบด้วย
แต่ไม่อยากจะให้เกิดการกระทบกระเทือนมากเกินไป
นะครับเพราะฉะนั้นจะไปมองหวังผลว่าฝั่งที่ฝั่งที่งดออกเสียงเนี่ย
จะเป็นฝั่งที่จะมาสับหนุนตรงนี้เนี่ย
ก็อาจจะหวังผลขึ้นไปสักนิดหนึ่งนะครับ ค่ะ
ตอนนี้การที่ก้าวไกลจะเสนอแก้ในเรื่องนี้เนี่ย
สิ่งหนึ่งซึ่งพูดแล้วผมอาจจะเห็นต่างก็คือเรื่องระยะเวลานะครับ
คือเขาบอกว่าเขาจะใช้เวลาสักประมาณสามสี่สัปดาห์ก็จะเสร็จแล้ว
ไม่ใช่หรอกครับมันมีระยะเวลาพอสมควร
เพราะว่าในแต่ละวาระเนี่ยเขาจะมีระยะเวลาว่าต้องทิ้งเวลาไว้
วันสิบห้าวันนะอย่างน้อยก็สามสิบวันไปแล้วช่วงแต่ละครั้งนะค่ะ
อย่างเช่นว่ากรณีหลังจากเสร็จวาระสองเนี่ยต้องทิ้งไว้สิบห้าวัน
และอย่างหลังจากเสร็จระยะสามวาระสามแล้วเนี่ยก็ต้องทิ้งไว้อีกสิบห้าวัน
เพราะฉะนั้นไอ้ระยะเวลาที่ทิ้งนี่ก็สามสิบวันละนะเป็นไว้เฉยๆนะสามสิบวันละ
วาระสองก็ดีก็ต้องใช้เวลานะครับ
และยังมีเวลาในการประชุมวาระสามเวลาขั้นตอนทางธุรการต่างเนี่ย
ผ่านวาระสามเรียบร้อยแล้วเป็นระยะเวลาเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะเออใน
หรือสวนั้นเนี่ยสามารถเข้าชื่อกันร้องต่อสารรัฐมนุนได้อีก
นะครับหรือสสบวกสวหนึ่งในสิบเนี่ย
ก็สามารถร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญได้อีกก็อาจจะยืดเยื้อออกไปอีก

มันจะอาจจะประมาณสักสองเดือนถึงสี่เดือนเป็นอย่างน้อยนะครับ
อาจารย์ครับแล้วต้องทำประชามติไหมครับต้องถามประชาชนไหมแก้สองเจ็ดสองเนี่ยครับ
ไม่ต้องครับไม่ต้องครับ ประชามตินั้นจะเป็นเรื่องใหญ่ ๆ เท่านั้น เช่นไม่ต้องนะฮะ
การแก้ในหมวดหนึ่งหมวดสองเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์นะอันนั้นต้องทำประชามติ
แก้เกี่ยวกับวิธีการแก้รัฐธรรมนูญต้องทำประชามติ
แต่ตอนนี้ด่านด่านเนี่ยผมก็บอกว่ามันจะมีด่านที่สำคัญ
ด่านที่หนึ่งก็คือด่านแรกอะก็คือวาระ
ไหมก็คุณจะได้มาถึงแปดสิบสี่คน ถ้าไม่ได้มันก็จบ ครับ
วาระหนึ่งนะครับมันก็ก็เป็นการผมก็ใช้คำว่าเป็นการเปลือยเปลือยคือเป็นการ
ทำให้ประชาชนเห็นว่าสวเขาไม่มีหลักการนะ
กลับไปกลับมานะอะไรประมาณนี้นะ
ไหนบอกว่างดออกเสียงเพราะต้องการปิดชีวิตตัวเองนี่
เราเสนอญัตติไปชุดตัวเองแล้วคุณก็ยังไม่เอาอีกอะไรประมาณนั้น
ก็ได้เท่านั้นได้ความสะใจตรงนั้นแค่นั้นเองนะครับว่า
อาจจะทำให้เห็นหน้าตาสวดีขึ้นนะครับ
แต่ถ้าเขาไม่มาประชุมเนี่ยก็มีค่าเท่ากันเหมือนกัน
ก็คือไม่ได้เสียงอีกเหมือนกันนะครับ
นี่คือปัญหาที่อาจจะเป็นด่านที่หนึ่ง
ครับ อาจารย์ ครับอีกสัก อีกอีกสักคำถามหนึ่งครับอาจารย์ฮะตอน นี้ด่านที่สองเนี่ย

อาจารย์ครับ ถ้าจะเลือกกัน สิบเก้า อีกทีนะครับ
สมมุติเป็น สิบเก้า อีกทีหนึ่งระหว่างไปเดินหน้าหาคะแนนกับแก้ สอง

ไปเดินหน้าคะแนนดีกว่าครับ
อืมนะครับ
เพราะว่าอันนั้นคือการตั้งรัฐบาลนะครับ
แล้วยังไงก็แล้วแต่เนี่ยข้างที่สองเอ่อถ้าคุณจะทำสองเจ็ดสองเนี่ย
คุณใช้เวลาเร็วสุดสองเดือนนะครับ

สองเดือนเนี่ยคุณเลือกนายกไม่รู้กี่ครั้งนะ
ถ้าหากว่ามีรอบสองรอบสามรอบสี่ใช่ไหมสมมุตินะ

ทำไมเราไม่ทำการเลือกนายกให้มันเสร็จไปเลย
แล้วก็ให้ได้คนที่เราต้องการ

สองครับ เพราะว่า สิทธิในการเลือกนายกของสวเนี่ย

เพราะถึงเดือนพฤษภาคมปีหน้าเนี่ย
แล้วก็สวชุดใหม่ที่มาเนี่ย
อำนาจในเรื่องนี้ไม่มีแล้วครับ อืม ค่ะ ครับ

ขอบพระคุณมากนะครับที่สละเวลาให้ข่าวเย็นไทยรัฐนะครับ
ให้คนดูได้รู้ถึงนะครับว่า
การแก้สองเจ็ดสองเนี่ยมันไม่ยาก
เดินหน้าขอเสียงเขาดีกว่านะเวลานี้
แล้วที่เคยยื่นมาก็แปดเดือนนะคะ
วาระแรกก็ตกแล้วแล้วยังต้องอาศัยเสียงสวในการสนับสนุนอีก
แต่ว่าอันนี้ก็อาจจะมีประโยชน์อย่างที่อาจารย์บอกในมุมหนึ่ง

ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีประโยชน์ส่งถึงการโหวตนายกรัฐมนตรี
แต่อาจจะทำให้เห็นว่าจริงแล้วเนี่ย
สวคิดยังไงกันแน่กับการไม่มากับ การงดออกเสียงเพราะอันนี้ ใช่อ่า
จริงๆแล้วคือทางลงของสว อย่างสง่างาม นะ คะถ้าอยากจะปิดสวิตช์จริงๆ นะคะ ครับใช่ ครับครับครับ
ขอบพระคุณอาจารย์สมชัยศรีสุธิยากรนะครับผู้อำนวยการศูนย์วิจัยการเมือง
และการพัฒนามหาวิทยาลัยรังสิตครับคุณผู้ชมครับ ค่ะ